สนับสนุนโดย Hilux Revo
นั่นก็คือคุณไฟล์เรเก้บ้านสวนจากเกลียนขั้นเทพ

และรอบนี้ต้องการอีกสองคนเท่านั้น
นักตักทั้งสี่คนจะต้องทำการแข่งขันตักทองให้ได้มากที่สุด

ผู้ที่ตักได้น้ำหนักมากที่สุดสองอันดับแรก
ในรอบนี้มีใครมาแข่งขันกับเราบ้างครับพี่ภู
แต่ละคนนะครับน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะ
ท่านแรกของเราครับผู้กองบอลคนในเครื่องแบบครับ
ท่านที่สองค่ะคุณเขี้ยวเพชรลิเก
ท่านที่สามครับน้องกิฟไบเกอ
และท่านสุดท้ายค่ะคุณเอมมี่เอ็กซ์ตรีม
มาถึงจุดนี้แล้วความรู้สึกที่ตอนนี้มันอัดอั้นตั้นใจอยู่ใน

วันนี้คิดไหมว่าในรอบนี้เราจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบ

และผู้ที่ต้องแข่งขันกันในรอบคอริไฟล์นี้
คนแรกคือผู้กองบอลจากเทปคนในเครื่องแบบ

เขาทำน้ำหนักกิโลทองไว้เป็นอันดับหนึ่ง
ซึ่งเฮียแก่โม้ไว้ว่าตำแหน่งอันดับหนึ่ง
และรถกระบะจะต้องเป็นของเขาอย่างแน่นอนล่ะครับ

มีดีกรีในการตักทองเข้ามาเป็นอันดับต้น
วันนี้เขามากับความมั่นใจเกินร้อย
ยังไงแม่ยกก็ช่วยส่งแรงใจเชียร์คุณเขี้ยวเพชรกันด้วยนะครับ
เราเรียนรู้อะไรบ้างจากประสบการณ์ของเพื่อนๆในรอบแรก

เทคนิคเหรอคะ ก็ใจเย็นๆค่ะ ตักเยอะๆ แล้วก็ค่อยๆวิ่งค่ะ

สาวสวยตัวเล็กแต่ขอบอกเลยนะครับว่ากำลังขาของเธอไม่เล็กตามตัวนะจ๊ะ
เพราะวันนี้เธอจะเลิกขี่บิ๊กไบค์มาขับรถกระบะกลับบ้านอย่างแน่นอน

เขาน่าจะมีแบบการ train อะไรอย่างนี้มาว่ะเขาแบบ
วิดพื้นกล้ามแขนอะไรอย่างเงี้ย

พุงขนาดนี้ไม่น่าจะวิดพื้นได้หรอกครับแอมมี่

และคนสุดท้ายคุณเอมมี่สาวเอ็กซ์ตรีม
มีดีที่ความคล่องตัวและร่างกายที่แข็งแกร่ง
ยังไงแล้วก็ช่วยเชียร์สาวน้อยคนนี้
ให้ได้รถกระบะกลับบ้านด้วยนะครับ

มาโทษทีมงานปิดไฟ ผู้กอง เป็นไง บ้างคะ สุด เมื่อกี้นี้วิ่งนี่คือคิดอะไรในในหัว เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างเป็นยังไง บ้าง โอ้สุดครับ ครับ
มองคิดอะไรไหม เมื่อไหร่มันจะหมดเวลา นาทีเดียวนี่จูมันเหมือนกับทรมานคุณเขาเรียกว่าผู้เข้าแข่งขันของเรานะ ออกตัวมา สามสิบ วินาทีแรกผมเห็นสิ่งที่ชัดเจนคือ สามคนนี้ความเร็วพอๆกัน คุณผู้กองแล้วก็คุณเขี้ยวเพชรแล้วก็คุณกิฟต์ ถูกต้องครับแอมมี่นี่โดนน็อกรอบตั้งแต่วินาทีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่แน่เพราะพรวดแต่
เนี่ยมาพูนๆเลยทีเดียว ค่ะ คุณเกี้ยว
ชร ตอนที่ตักอยู่เนี่ยคิดไหมว่าเราเนี่ยจะสามารถแบบคือตักไปได้เยอะที่สุด อ๋อคือไม่ไม่ได้หวังตักเอาเยอะแต่วิ่งหลายรอบ คิดว่าพยายามวิ่งให้ได้รอบเยอะที่สุดครับ
น้องกิฟเป็นยังไงบ้างครับกับการแข่งขันในรอบนี้น้องกิฟ เหนื่อยค่ะ โดนขโมยด้วยค่ะ โดนขโมย เหนื่อย โดนขโมยของด้วย โดนขโมยขุมทรัพย์

ของเขาหมดแล้วไงเขาก็เลยต้องไปทางคุณแล้วไง

ถึงเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่เราจะมาลุ้นกันว่า
กิโลทองของทั้งสี่ท่านได้กันมากน้อยขนาดไหน
รอบที่แล้วนี่แตะสามสิบ ครับ
รอบนี้นะคะผู้ที่ทำกิโลทองไปได้สูงสุดทำไปได้แค่ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
ไม่แน่ดูกิโลทองน้อยกว่า แต่ในเวลาเดียวกันอาจจะเป็นการ save แรง
ที่เมื่อกี้ผู้กองบอกจะ save แรงไปสู่รอบ ใช่

คุณผู้ชมครับรายชื่อผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไป
คือคนที่ทำกิโลทองได้สูงที่สุด

เกลียดหน้าตาตอนรู้ว่าตัวเองทำกิโลทองได้สูงสุดมาก

ผู้กองสามารถทำกิโลทองไปได้สูงที่สุด
ทำกิโลทองไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
มันไม่แปลกมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจคุณผู้ชม

ผู้กองทำได้สูงสุดอย่าลืมว่าสองคนนี้เนี่ย
ผ่านเข้ารอบเข้ามานะครับใน top แปด
ทำกิโลทองเท่ากันเลย สิบเจ็ดจุดสอง เท่ากัน

เพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องราวของเทคนิค

คุณผู้ชมครับ นี่คือตั๋วใบสุดท้าย

และคนสุดท้ายที่ได้เข้าสู่รอบนั่นก็คือ

และในรอบนี้
คุณเขี้ยวเพชรพระเอกลิเกของเราสามารถทำกิโลทองไปได้
สูงสุดเป็นอันดับสองทำไปได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม หกขีด

และคุณเขี้ยวเพชรจากเทปลิเก
ช่างเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงเลยล่ะครับ
ช่วงหน้าสมรภูมิแห่งการตักจะเดือดยิ่งขึ้นไปอีก
ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงล่ะครับ